ต่อที่เรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงกันเลยนะคะ
สำหรับช่วงเวลาที่ผ่านมายางพาราตกต่ำ

ใช่ค่ะจะต้องมีการปรับตัวนะคะ
ซึ่งมีเกษตรกรท่านหนึ่งนะคะในจังหวัดชุมพรค่ะ
ได้เดินตามรอยพ่อนะคะก็คือการนำยางพาราไปผลิตเป็นหมอน
ตอนนี้ส่งออกไปต่างประเทศแล้วนะคะติดตามจากรายงานค่ะ
ชาวสวนยางพาราตื่นแต่เช้าเพื่อออกไปกรีดต้นยางพารายังคงเป็นภาพที่บ่งบอกถึงวิถีชีวิตชาวสวนยางพาราในประเทศไทยเพียงแต่ในปัจจุบันนี้รอยยิ้มของเกษตรกรชาวสวนยางอาจหายไปจากใบหน้า
เพราะราคายางพาราที่ตกต่ำทำให้ชาวสวนยางพารา
ที่เคยมีรายได้นำไปจุนเจือครอบครัวให้อยู่สุขสบาย
ได้รับผลกระทบแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้
ชาวบ้านในตำบลชุมโคอำเภอประทิวจังหวัดชุมพร
ซึ่งส่วนใหญ่ประกอบอาชีพสวนยางพารา
ก็ได้รับผลกระทบจากวิกฤตราคายางพารา
ไม่ต่างจากชาวสวนยางในพื้นที่อื่นของประเทศไทย
แต่ชุมชนนี้มีการจัดตั้งเป็นกลุ่ม
สหกรณ์กองทุนสวนยางสมบูรณ์พัฒนา
ร่วมกันน้อมนำทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
มาใช้ในการแก้ปัญหาราคายางพาราตกต่ำ
ด้วยการผลิตและคิดค้นทำหมอนยางพาราคุณภาพดี

ซึ่งได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดี
องค์ท่านบอกว่าถ้าอย่าให้ปลาเรากิน

มันก็ใช่เราต้องช่วยเหลือตัวเองเราจะต้องแปรรูปเพราะว่าการที่เราอยู่ต้นน้ำ คือเราอะกรีดยางคือต้นน้ำส่วนตรงกลางนี่ก็คือยางแผ่นรมควันแต่มันไม่เคยเจอลูกค้าเพราะว่าไม่มีลูกค้าคนไหนเอาแผ่นรมควันไปไปนอนไปไปใช้
ถึงเส้นทางที่เราต้องการแล้วคือจบจุดจบของทุกสิ่งทุกอย่างคือ
เขาได้ใช้ผลิตภัณฑ์เราจากต้นไม้มาถึง

จุดเด่นของหมอนยางพาราคือเป็นหมอนที่ถูกออกแบบให้รอง
ไม่ก่อให้เกิดโรคภูมิแพ้ อีกทั้งสามารถทำความสะอาด
ได้ง่าย ยิ่งหมอนยางพาราของกลุ่มสหกรณ์
กองทุนสวนยางสมบูรณ์พัฒนา มีแหล่งผลิต
อยู่กลางพื้นที่ปลูกยางพาราประกอบกับมีแหล่ง
น้ำธรรมชาติจึงทำให้หมอนยางพาราที่นี่
มีคุณภาพดีเป็นที่ต้องการของตลาด
และมีชื่อเสียงในกลุ่มลูกค้าต่างประเทศ
โดยเฉพาะกลุ่มลูกค้าจากประเทศจีน
บัวสอนประชามรอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
จังหวัดเชียงราย ซึ่งเป็นผู้ริเริ่มให้ประชาชน
ในจังหวัดเชียงรายและใกล้เคียง
หันมาปลูกยางพาราแทนการทำไร่เลื่อนลอย
เข้าใจถึงปัญหาที่เกษตรกรชาวสวนยาง
กำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้
ด้วยความที่อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ท่านนี้มีเพื่อนเป็นกลุ่มนักธุรกิจจีนหลายคน
จึงต้องการเข้าช่วยเหลือกเกษตรกร

ด้วยการรวบรวมกลุ่มเกษตรกรที่ทำหมอนยางพารามากกว่า สามสิบ แห่งทั่วประเทศ
รวมกลุ่มเปิดตลาดส่งออกหมอนยางพาราที่มีคุณภาพ
ไปยังประเทศจีนอย่างมีระบบ
แต่ปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อคนจีน ต้องการหมอนยางพาราเยอะเนี่ย
ปรากฏว่ามีบริษัทที่เห็นแก่ได้
เอา ยางเทียมมาผลิตเป็นหมอนยางพาราเรียกง่ายๆว่าไม่ใช่ยางพาราร้อยเปอร์เซ็นต์ส่งไปขายจีน เพราะฉะนั้นเนี่ย
วันนี้เราก็ต้องมาทำความเข้าใจ ให้กับผู้บริโภคว่า
หมอนยางพาราแท้เป็นอย่างไร
จะได้เป็นโอกาสช่วยให้กับพี่น้องเกษตรกรของเรา
ได้มีโอกาส แปรรูปเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่ง
ซึ่งจะช่วยให้ราคายางพารามันดีขึ้น

ในกลุ่มคนรักสุขภาพเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ทำให้มีพ่อค้าหัวใสเอาเปรียบผู้บริโภค
ด้วยการนำเข้าหมอนยางพาราปลอมจากประเทศเพื่อนบ้าน
เข้ามาสวมรอยเป็นหมอนยางพาราของไทย
แล้วหลอกขายให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติ

ซึ่งปัญหานี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

จะทำความเสียหายให้กับภาพลักษณ์ที่ดีงามของประเทศไทย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน